มาติดตามข่าวกันต่อนะครับเรื่องของการเปิดรับสมัครลูกจ้าง
ก็มีเจ้าของอู่เป็นผู้หญิงนะเปิดรับสมัครลูกจ้าง
ปรากฏว่ามีสองผัวเมียสองสามีภรรยามาขอสมัครงาน
แล้วก็ตีหน้าเศร้าบอกว่าโอ้โหไม่มีเงินเลยนะครับไม่มีอะไรจะกินแล้ว
ชีวิตลำบากเหลือเกินขอทำงานที่นี่ได้ไหม
เจ้าของอู่สงสารก็เลยให้ทำงานที่นี่แล้วก็ให้ทั้งเงินเดือนแล้วก็ให้ทั้งที่
พักด้วยนะแต่ปรากฏว่าสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยมาหลอกลวงเงินของเธอ ผู้เสียหายก็คือนางสาววนิดาตราชูนะครับ
อยู่หมู่เจ็ดบ้านศรีฐานตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น
ซึ่งเตรียมเปิดเป็นอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์ในเดือนเมษายน
ที่จะถึงนี้ใกล้จะเปิดเต็มทีแล้ว
และโพสต์เรื่องที่เกิดขึ้นผ่านเฟซบุ๊ก
นำหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจโรงพักขอนแก่นนะครับ
เป็นภาพของผู้เสียหาย

ตั้งสุนาวันอายุ สามสิบสอง ปี ชาวจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็นางปภาวินตั้งสุนาวันอายุยี่สิบแปดปี

แล้วก็นำหลักฐานการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันของธนาคาร

จำนวนสามสลิปรวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า สี่หมื่น บาท

ทั้งสองคนนี้มาสมัครแหมตีหน้าเศร้า

อยากจะมาทำงานที่นี่ไม่มีเงินซื้อข้าว
ซื้ออะไรกินเลยแล้วก็ไม่มีที่พักด้วย
คุณวนิดาเลยเห็นใจรับสมัครเป็นลูกจ้างนะครับ

จะเปิดร้านจะเริ่มเปิดร้านจริง วันที่

แล้วเราก็เลยประกาศหาช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์

เขาก็เลยมาอยู่กับเราตั้งแต่วันที่

แต่พอสองสามีภรรยาเข้ามาทำงานไม่นาน

ก็นำรถจักรยานยนต์มาจำนำไว้
แล้วก็หลอกล่อคุณพระธิดาบอกว่า
อ้าวคุณวันนิดาเราไปซื้ออะไรรถกันไหม
เพื่อเตรียมพร้อมก่อนเปิดร้านจะเปิดเมษาอยู่แล้ว
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนเนี่ย
จะไปซื้ออะไรให้ที่กรุงเทพเพราะจะได้ของดีราคาถูก
คุณวาธิดาบอกเออก็ดีเหมือนกัน
พอสองคนนี้ไปไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ไปกรุงเทพจริงหรือเปล่านะ
แต่มาบอกให้คุณวนิดาโอนเงินค่าอะไหล่ไป สาม ครั้งกว่า สี่หมื่น บาทนะครับ
ในชื่อบัญชีของคนอื่นด้วยซ้ำไป

นึกว่าจะเอาไปซื้ออะไรจริงมาที่ร้านจริง
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้เลยนะครับ
คุณวันนิดานำเรื่องนี้ลงโพสต์ในเฟซบุ๊ค
มีคนมาให้ข้อมูลว่านางปภาวิน
ซึ่งเป็นภรรยาเป็นเมียของอีกคนนึงเนี่ยนะ
เคยไปหลอกจดทะเบียนสมรสกับผู้ชายมาแล้วสองคน

รายแรกเป็นนุ่มโรงงานก็สูญเงินไป สองหมื่น บาท
อีกรายเป็นทหารก็ต้องเป็นหนี้เป็นสิน

สามีภรรยาคู่นี้เป็นบุคคลอันตรายนะครับ
ตอนนี้ทางตำรวจก็พยายามที่จะ จับกลุ่ม

ตำรวจก็พยายามบ่ายเบียง
ขออภัยหมายถึงว่าคุณวนิดาไปถามตำรวจนะครับ
ตำรวจก็บอกว่ายังไม่มีความคืบหน้าเลยนะครับ

ตำรวจบ่ายเบี่ยงจะไม่ทำคดีให้หรือเปล่า
เลยมาร้องผ่านสื่อซะก่อนเลยนะคะ